ที่บุรีรำค่ะต้องบอกว่ากล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันจำเป็นจริงนะ

ที่ทำให้จับตัวตีนแมวที่เข้าไปงัดคลินิกหมอชื่อดังที่บุรีรำกวาดทรัพย์สินไปเนี่ย
เป็นเงินห้าพันบาทค่ะ

นายสารสโคไทยสงฆ์อายุ สี่สิบสอง ปี ไปงัดคลินิกหมอดังในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ แปด เมษายนแล้วนะคะรื้อค้นทรัพย์สินได้เงินไปกว่า ห้าพัน บาท
ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็ตามรอยแกะจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ตามไปจับตัวได้ถึงนครราชศรีมาคุณเพราะหนีไปอยู่ที่บ้าน
สอบส่วนผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะว่าเป็นคนเข้าไปงัดแล้วก็ขโมยเงินในคลินิกจริง
เขาบอกว่าเขาไม่มีงานทำก็เลยเข้าไปขโมยของเอ๊ะขโมยไม่ใช่อาชีพนะคุณผู้ชมเนาะ
ทีนี้เขาบอกว่าเงินที่เอามาเนี่ยใช้จ่ายหมดแล้ว
ตำรวจก็นำตัวนายสาโรธคนนี้ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เมืองต้นก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนหรือรับของโจร
ทีนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งก่อเหตุครั้งนี้ครั้งแรกเองนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เชื่อน่าจะก่อมาแล้วหลายพื้นที่
ตอนนี้ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายที่มีข้อมูลหลักฐานนะคะ
ว่าเอ๊ะถ้าใครติดกล้องวงจรปิดแล้วเห็นว่าคนร้ายรูปร่างหน้าตาหน้าตาแบบเนี้ย
เหมือนนายสารสคนนี้ลองมาแจ้งดูลองมาตรวจสอบเพิ่มเติมดู
เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปถ้าหากว่ามีผู้เสียหายเพิ่ม